ว่าไปที่ปฐุมธานีกันหน่อยเพราะว่าชาวบ้านเขาไปรำแก้บนกับท้าเวสุวรรณ
หลังประสบความสำเร็จขายที่ดินได้จะเป็นยังไงติดตามเลยในช่วง

ตามมาไวจ้าไปที่นี่เลยวัดดอนใหญ่นะคะ
อยู่ที่ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
บรรยากาศภายในวัดเนี่ยเต็มไปด้วยประชาชนสายมูที่เขาเดินทางมาแก้บน
แล้วก็ขอโชคขอลาบจากท้าเวสุวรรณกับไอ้ไข่
มากันไม่ขาดสายเลยนะคะเนี่ยวันนี้วันที่สิบคนเยอะแล้ว

คือมาตั้งแต่แก้บนงวดที่แล้วจนถึงงวดถัดไปด้วย
ที่จะขอเพิ่มเติมนะคะประชาชนที่เขาศรัทธาเนี่ยเขาเดินทางมาที่นี่นะคะ
เป็นการเปิดดวงเปิดโชคบางคนก็มีการเจิมมือประพรมน้ำมนต์แบบที่เห็นนี้
นะคะคุณเกดมณีพวงผู้ชาวบ้านพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
มาพร้อมกับพานบายสีชุดใหญ่และนางรำกว่าสิบคนนะคุณ
ซึ่งเป็นนักเรียนจากวัดดอนใหญ่นี่แหละค่ะ
นำมาทำอะไรแก้บนกับองค์ท้าเวสสุวรรณคุณพี่เห็นไหมนี่
ให้นางรำมารำถวายแก้บนอย่างนี้คุณพี่บอกว่าได้มาบนบานสารกล่าวกับท้าเวสุวรรณว่า
ถ้าหากขายที่ได้ภายในหนึ่งเดือนจะนำนางรำมารำถวาย
นั่นแปลว่า ใช่เขาบอกว่าหลังจากขอไปสองสัปดาห์ เขาขายได้ใช่ไหม
ขายได้ทันที ซึ่งตอนแรกเขาบอกเขาตกใจเหมือนกันนะ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาเนี่ยไปเดินทางไปบนบานสารกล่าวเรียกได้ว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนที่เขาว่าดีที่เขาว่าฮอตที่เขาว่าฮิตมีชื่อเสียง
เขาไปบนหมดเรื่องของการขายที่ดินเป็นสิบที่อะโอ้โห
ให้ประสบความสำเร็จแต่ก็ยังไม่เป็นผล
อันนี้บอกเลยว่าสองสัปดาห์หลังจากกลับไปที่นี่ขายได้เลย
ก็เลยต้องกลับมาแก้บนชุดใหญ่ตามที่ได้บอกไว้แบบนี้และแน่นอนว่าเขาก็ไม่พลาด
ที่จะจก จกอะไรเขามีแต่จุดทงจุดทูบ
กระจกอะไร เอาคุณเรามีจุดทูบจุดประทัด
แล้วเราขอเป็นจอจานได้ไหมมันจะได้คล้องกับเพลง
จกนี่คือจก จกจกจกจกหายเสียงโช
จังหวะทำนองไม่ต่างอะไรกับจุดจุดทูป เป็นเพลงเดียวกัน
มันคนละเพลงหูคุณเพี้ยนหรือเปล่าคุณชนะ
เอาเป็นที่ผมเองก็ได้ เอาคุณลองร้องโจกสิ
จกจกจก จกให้ทองคำแล้วดูสิ เออ
ไม่หาก็ข้ามไป เสีย เวลา เออ ให้คุณผู้ชมดูเอาเองว่าจกแล้วเป็นอย่างไรนะแต่